เรื่องอะไรนะหัวร้อนบน รถเมล์ร้อนใช่ไหมที่คุณ บอกครับใช่ฮะ
ผู้หญิงเนี่ยเขามากับแฟน นั่งอยู่เบาะข้างหน้าครับ
แล้วเขาผมยาวไง แล้วตอนนั่งพิงอะคือแบบเอนไป ครับ
แล้วผมเนี่ยมันไปโดนไอ้ตรงที่จับอะ

ส่วนผู้โดยสารข้างหลังเป็นผู้โดยสารมนุษย์ป้า
คุณป้านั่งอยู่คุณป้าบอกผมมาทิ่ม
คุณป้าโมโหดึงผมผู้หญิงคนนี้หน้าหงายเหมือนกันค่ะ
อยากคุณนอนไปนอน

โอ้เรื่องร้อนบนรถเมร้อนอยากให้คุยกันด้วยเหตุผลนะ

คือยังไงดีเนี่ย จริงๆนะทั้งเบาะทั้งที่จับเออยังไงดี
ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของเราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้โดยสาร
คือผู้โดยสารข้างหน้าผู้หญิงเธอก็จะพิงไอ้ราวจับนั่นแหละ

ใช่แล้วหัวก็คงเอ็นไปอะค่ะ
แต่ผู้โดยสารคุณป้าข้างหลังก็กำลังจับราวไว้แบบนี้
ก็คงคิดว่าหัวผู้หญิงข้างหน้ามันเกะกะ
แล้วผมมาที่มือมาโดนมือตลอดเลยเลยโมโหไง ครับ
เอายังไง อะคุณแล้วเมื่อกี้มีการบอกว่าถ้าเกิดอยากพิงนู่นเอา ยังไงดีคุณ
ไปพิงไปนั่งแท็กซี่นู่นเหรอคะ
เมย์สำหรับคนจนอะไรคุณป้าแกก็บ่นไป
ใช่ค่ะนี่รถเมย์สายสองนะคะ
แล้วคนที่เขาถ่ายคลิปได้เนี่ยก็คือเป็นผู้โดยสารบนรถนี่แหละ
นั่งอยู่ฝั่งนี้ก็ตกออกตกใจกับเสียงทะเลาะกันเหมือนกัน

แล้วก็เล่าให้กับนักข่าวฟังด้วยนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวาน
ตอนเที่ยงค่ะตัวของคนถ่ายคลิปเนี่ย
ทีนี้ปรากฏว่าระหว่างทางมันเป็นประเด็น
แบบที่เขาหยิบมือถือมาถ่ายคลิปนั่นแหละ
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหน้าหัวไปพิงราวข้างหลังไง

แล้วผมไปโดนมือป้าป้าก็ไม่พอใจ
ป้าก็เอามือมาดึงหัวมาหยุมหัวมาจิกหัว

แล้วก็มีการด่าว่ากันหยาบคล้ายแบบที่คุณผู้ชมได้ยินด้วย

ใช่ค่ะจนท้ายที่สุดแล้วนะนะ
ทั้งฝั่งฝั่งคู่รักเนี่ยทั้งผู้หญิงแล้วก็แฟนหนุ่ม

เออโอ้โหเจ้าของคลิปบอกนะว่า
เหตุการณ์ที่แบบแรงด่ากันแบบนี้
เนี่ยหนักสุดเลยเพิ่งเจอแบบนี้เลย
ส่วนในท่ารถเมย์สายสองเราไปถามนะคะ
เพราะว่าพอหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ย
ฝั่งป้าป้ามาปรึกษากับนายท่าของสายสองนะ
บอกว่าเนี่ยป้าจะแจ้งความกับผู้หญิงเสื้อขาว

นายท่าก็บอกว่าคุณป้าคุณป้าใจเย็นก่อน

เราก็ยังไม่เห็นจังหวะที่ป้าโดนขวนนะ
คืออาจจะมีแค่จังหวะในที่คนเขาถ่ายมา
จะมีจังหวะที่ป้าไปดึงผมผู้หญิงเสื้อขาวอย่างเดียว
โอ้โหตกลงพนักพิงนี้หรือว่าราวจับตรงนี้

ป้าถ้าป้าอยากจับป้าก็ไม่จับของตัวเองสิ

อ๋อเหรอ เออแล้วพิงได้ใช่ไหม

พูดยากแต่คือมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อย

เอาเป็นว่าใจเย็นต้องมีเหตุมีผลกันนะฮะ

นี้เดี๋ยวนั่งรถเมย์นะต้องนั่งหลังตรง
อยู่ในอนาเขตของเราไม่กล้าที่จะโดนไม่กล้าจะแตะอะไร